หนึ่งเหตุการณ์ประกบยิงค่ะเกิดขึ้นกลางวันแสกที่เมืองพัทยาเลยนะคะ
ผู้ตายเนี่ยเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างแถมยังเกิดขึ้นต่อหน้าลูกค้าที่แบบซ้อนท้ายอยู่ด้วย
ผู้ตายคือนายประทุมสะอาดนักอายุสี่สิบเจ็ดปีค่ะเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะคะ
ถูกมือปืนขี่รถประกบจ่อยิงจนเสียชีวิตคาที่หลังมาส่งผู้โดยสารที่บริเวณซอย สิบเจ็ด
หลังโรงเรียนเมืองพัทยาตำบลหนองปลืออำเภอบังละมุงเที่ยงเมื่อวานนี้ค่ะ
สภาพศพเนี่ยนะคะก็คือถูกกระสุนปืนเข้าที่เบ้าตาขวาทะลุหลังศีรษะ
มีปลอกกระสุนปืนขนาดสิบเอ็ดมมตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
ผู้ตายเนี่ยเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างเขาใช้เสื้อวินเบอร์สี่บริหายพลาซ่า
ขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีดำขาวทะเบียนสองกอแปดเก้าหนึ่งห้าชลบุรีค่ะ
ไปสอบถามนางสาวปริศดากลับพงวัย ยี่สิบแปด ปี ผู้โดยสารที่เห็นเหตุการณ์เธอเล่าบอกว่า
เธอไปเที่ยวเกาะล้านแล้วเธอก็เรียกใช้บริการวินคนนี้เพื่อจะให้ขี่มาส่งที่โรงเรียนเมืองพัทยาแปด
จังหวะที่จ่ายเงินลงจากรถเรียบร้อยกำลังจะเดินเข้าประตูเธอได้ยินเสียงดังปั้งหนึ่งนัด
พอหันมาก็คือผู้ตายโดนยิงล้มลงไปคร่อมคาอยู่กับรถจักรยานยนต์เรียบร้อยแล้วอะค่ะ
บอกช็อกมากแต่ก็ตั้งสติแล้วก็รีบโทรแจ้งตำรวจ
เราส่งคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปถามหัวหน้าวิน
ของผู้ตายเนี่ยนะคะเขาบอกว่า
ผู้ตายเนี่ยมักจะวิ่งกลางคืนประจำกันอยู่คนละจุดเลยไม่ค่อยสูงสิงกันมากเท่าไหร่
จำได้ว่าช่วงปีใหม่เคยมีคนมาทวงค่างวดรถกับผู้ตายแต่แล้วก็หายไป
มารู้ว่าถูกยิงนี่แหละเขาบอกว่า
ใครใครก็พอรู้จักผู้ตายได้เห็นหน้าค่าตากันอยู่เขาขับวินมาเกือบสิบปีแล้ว
แต่นอกจากขับวินแล้วเนี่ยเขายังรับฝากรถหารายได้เสริมด้วย
ผู้ตายก็เป็นคนดีแหละแต่อาจจะเป็นคนพูดตรงแต่ก็ยังไม่เคยเห็นมีเรื่องกับใคร
ลองฟังเสียงพ่อค้าที่เขารู้จักกับผู้ตายหน่อยนะคะ ก็มากินนะครับ ก็ไม่เคยมีเรื่องอะไรไม่ก็มีไม่เคยเห็น ตรงว่าตรงนี้นะ เออก็ไม่มีอะไรครับ ก็ไม่แรงเขาก็คนธรรมดาธรรมดาคุยดีก็ไม่มีอะไร
ล่าสุดตำรวจสพเมืองพัทยาได้หลักฐานชิ้นสำคัญมาแล้วนะคะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นคนร้ายสองคนสวมหมวกกระน็อกเต็มใบ
เนี่ยค่ะขี่มอเตอร์ไซค์มาก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไป
มีการสอบปากคำพยานหลายปากแล้วเห็นตรงกันกับภาพกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
ตอนนี้กำลังมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม
เพื่อตามหาเส้นทางและจะได้ตามจับตัวคนร้ายมาได้
เรื่องต้นตำรวจตั้งประเด็นขัดแย้งในเรื่องส่วนตัว
และตั้งข้อหาความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ